ร้องได้ให้ล้าน

เป็นการประกาศที่ผมไม่อยากจะประกาศเลยว่าร้องผิด
แล้วก็เป็นการร้องผิดตั้งแต่เริ่มเพลงแรก
หรือว่าเทศกาลใบไม้ร่วงมันจะมากันอีกแล้วหรือยังไงครับ
โอ้โห คุณป่าครับ

ท่อนที่ผิดนะครับมาดูกันเลยนะครับ
พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้
ย
โอ้นะครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับ
เป็นเพลงที่ ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ช่วงหนึ่งจริงดังจริงนะครับเพลงนี้นะครับ
แล้วก็เป็นอยู่ในชุดอัลบั้มที่แปดของคุณยุ้ยญาติเยอะนะครับ
เป็นเพลงที่นักวิชาการนักฟังเพลงลูกทุ่งเนี่ยเขาลงความเห็นไว้ว่าเพลงของคุณยุ้ยเนี่ย
เป็นเพลงเขาเรียกลูกทุ่งคาเฟ่เพราะส่วนใหญ่เรื่องราวเนี่ยจะเป็นเรื่องราวในคาเฟ่
เป็นเรื่องราวของนักร้องพกเมียมาด้วยเหรอคะแกะอะไรอย่างนี้เขาเรียก
เลยเรียกว่าเป็นลูกทุ่งคาเฟ่ลูกทุ่งคาเฟ่ก็เป็นอีกแนวหนึ่ง
ดังจริงทุกวันนี้ก็ยังดังอยู่
ใช่ครับมีอะไรบอกกับคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็สำหรับใครที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่สนใจอยากจะร่วมร้องเพลงรายการร้องได้ให้ล้านนะคะ
ช่วงนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะรับรองว่าสนุกตื่นเต้นแบบนี้แน่นอน
สำหรับใครที่รู้ตัวว่าเก่ง ช่วงนี้ก็เรียนเชิญได้เลย
ยังรับสมัครอยู่อีกมากมายเลยนะคะกับร้องได้ให้ล้านจ้า
ร้องได้ให้ล้านนะครับก็ขอบคุณคุณทิพย์มากเลยนะครับ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
มันไม่เคยมีอะไรที่ได้ดังใจเราเลยเราอยากได้อันนู้นเราก็จะไม่ได้
อยากได้นี่ก็จะไม่ได้จริงก็เป็นให้เห็นว่าการแข่งขันในรายการของเรานะฮะ
มันเข้มข้นจริงไม่มีแบร์เบอร์ไม่มีว่าโอ๊ยคนนี้เก่งได้ล้านแน่
หรือคนนี้ไม่เก่งจะไม่ได้ โอ้โหมีสถานการณ์พลิกล็อกกันได้อยู่ตลอด เวลา ค่ะ อะไร
ก็เกิดขึ้นได้เหมือนสิ่งดีที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้คุณป่าขา
สัปดาห์หน้าเป็นเทปพิเศษแล้วค่ะร้องได้ให้บุญ
ร้องได้ให้บุญค่ะนะครับเราจะมีเหล่าศิลปินดาราใช่ไหม
ทุกค่ายไม่มีค่ายครับเขาแหกค่ายกันออกมา นะฮะ แหกค่าย
ไม่มีไข้มารวมตัวกันเพื่อทำบุญกัน
เมษายนนี้ค่ะคุณป่าค่ะมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ
มีดารานักร้องนะคะหลายคนมีอโน๊ตเชิญยิ้ม
มีพี่นุ้ยเชิญยิ้ม แล้วก็มีคุณปาวลี ที่สำคัญ คุณจินตลา โอ้โหฮา คุณปาวลี ครับ คุณจินตลา

แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมและแต่ตลอดวัน จินตลาพูนลาภ จินตลาพูนลาภ ต้องจินตลาพูนลาภสิครับมาร้องเพลง
นะฮะโอ้ศิลปินอันนี้คนละค่ายแล้วเขามารวมกันได้
ยังไม่จบนะคะมีพี่ฮายอภพรด้วย
แล้วก็ตลกรุ่นเดอะอีกหลายคน
มีอีกหลายคนนะคะที่จะมากันนะจ๊ะ

ศิลปินดาราสิบสองท่านจากต่างค่ายนะครับ
เราก็มารุ้นมาดูความสนุกสนาน
ช่วยกันเชียร์ให้เขาร้องได้ร้องถูกนะครับ
เพราะว่าทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ได้นะครับ

เราก็จะนำไปให้นะครับ
มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรม

สามารถทำบุญร่วมชาติได้นะคะ
ก็สามารถร่วมบุญกับเราได้ค่ะ

แฟนเพจของร้องได้ให้ล้านกันต่อไป
ส่วนทั้งห้าท่านนะคะรอกันหน่อยนะคะรอกันหน่อย
พอจบเทปร้องได้ให้บุญ

มีเวลาไปซ้อมมีเวลาไปฝึกปลือต่างนานา

ค่ะตุลเพิ่งมาแต่ว่าเราต้องให้ตุลนะคะ

ก็อย่าลืมนะครับติดตามร้องได้ให้ล้านนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาห้าโมงเย็นทาง
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ก็มาพบกับพวกเราได้แน่นอน
ผมกับคุณเป๊กกี้จะพาเราคนเก่งนะครับ

เพลิดเพลินไปกับเพลงลูกทุ่งด้วยค่ะ

สวัสดีครับ

มันที่สุดแล้วเซ็งเซ็งที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วเซ็ง

จะพาเธอไปแก้
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเพลงนี้
โอ้โหอย่างนี้ร้องแล้วถอยหลังด้วยก็ได้

บ้าหรือเปล่า และเพลงนี้ถ้า
ร้องไม่ได้นะคนอย่างบอลเชิญยิ้มเป็นหมาดีกว่า ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่ง